เราจะไปตรวจสอบเรื่องของพายุปะบึกนะฮะ
เพื่อที่จะดูว่าการเตรียมพร้อมรับมือเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ก็หลายพื้นที่ทางจังหวัดทางภาคใต้ทะเลฝั่งอ่าวไทย

เดี๋ยวไปดูสถานการณ์ล่าสุดที่เกาะสมุยสุราชธานีนะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตรจะรายงานสดสถานการณ์ล่าสุดเข้ามานะครับ

ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันก็
ยังเกาะติดการรายงานสภาพอากาศในพื้นที่ของเกาะสมุยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ดิฉันเปลี่ยนจุดการรายงานนะคะจากพื้นที่เมื่อสักครู่นี้
มาอยู่ที่ศูนย์เฝ้าระวังพายุโซนร้อนปลาบึกนะคะ
เขตสามในตำบลบ่อผุดอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี

ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมขัง
แล้วก็จุดนี้นะคะก็มีการสแตนบาย
แล้วก็เฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนัก
ที่อาจจะส่งผลให้มีน้ำท่วมขังเกิดขึ้นค่ะ

เจ้าหน้าที่นะคะได้มีการนำรถเทศบาลนะคะ
เมืองเกาะสมุยเป็นรถเครื่องจักรนะคะ
ที่จะคอยเตรียมความพร้อมในเรื่องของการ สูบน้ำนะคะ
แล้วก็ขนเครื่องมือในเรื่องของอุปกรณ์การระบายน้ำ
ที่หากมีฝนตกลงมาในพื้นที่ตำบลบ่อผุด

ก็อาจจะมีน้ำท่วมขังเกิดขึ้นนะคะ

มีการเฝ้าระวังแล้วก็นำเครื่องจักรมาวาง

แล้วก็มีการเตรียมความพร้อม
อย่างเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
พื้นที่บ่อผุดทราบกันดีนะคะว่า
ที่ผ่านมาเวลามีฝนตกหนักมักจะเกิด
น้ำท่วมหนักนะคะแล้วก็มีน้ำท่วมรอระบาย
ที่จะต้องใช้เวลานานพอสมควร
ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ ต้องการที่อยากจะทราบข้อมูล

ถ้าหากพายุปลาบึกเนี่ยนะคะ
เข้ามาในพื้นที่ของเกาะสมุยนั้น
ในเรื่องของระบบการเตรียมความพร้อม
รับมือกับฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมนั้น
จะมีวิธีการป้องกันอย่างไรนะคะ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับท่านรองนายกนะคะ
ที่จะพูดคุยถึงในเรื่องของการเตรียมรับมือน้ำท่วม

ครับในส่วนของแผนการรับมือน้ำท่วม
ที่เกิดจากพายุปลาปึกนะครับ
ทางเทศบาลนครเกาะสมุยเนี่ย

สำหรับดูแลเรื่องเรื่องทุกเรื่อง
ที่ที่จะเกิดเกิดขึ้นมา
ซึ่งในอนาคตเราก็ไม่สามารถที่จะประเมินได้นะครับ

อยู่ในเขตตำบลบ่อผุดนะครับ
ซึ่งศูนย์ของเทศบาลนครเกาะสมุยเนี่ย

ก็คือศูนย์อำนวยการของอำเภอกเกาะสมุย
โดยที่มีท่านนายอำเภอว่าที่

เราก็ภายใต้การสั่งการของจังหวัดสุราธานี

โดยที่เราต้องตั้งปฏิพันธ์ไว้ว่า
จะต้องไม่มีผู้เสียชีวิต
เราก็เลยเตรียมการในเรื่องของบุคลากร
เราเตรียมการในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือที่จะต้องออกไปช่วยเหลือ
โดยที่เบื้องต้นนั้นจะต้องช่วยเหลือประชาชน
เป็นอันดับแรกอย่าให้มีการเสียชีวิต
เราก็เลยตั้งศูนย์บัญชาการอยู่ที่ตรงนี้ก็คือศูนย์เฉพาะกิจ
เรามีการประสานการแบ่งงาน
ถ้าเกิดน้ำท่วมฉับพลันเนี่ยเราจะทำอย่างไร
ซึ่งจุดที่เสี่ยงซึ่งเรามีประสบการณ์ในการจัดการตรงนี้
เราก็มีบุคลากรที่มีชื่อมีตัวตนพร้อมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ
สัญลักษณ์การจราจรปิดทันทีอะไรอย่างนี้
กรณีเกิด ลมพัดแรง
เราก็ต้องมีบุคลากรที่เตรียมการจัดการอย่างเรียบร้อยนะครับ
ค่ะท่านคะแล้วในส่วนของพายุปลาบึกนี้
ท่านกังวลไหมเจ้าหน้าที่มีความพร้อมแค่ไหน
แล้วก็คาดว่ามันจะส่งผลกระทบกับพื้นที่เกาะสมุยไหมคะ

แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราคลายความกังวลเกิดจากการที่เรามีความการเตรียมพร้อมรับมือกันอย่างเต็มที่
สิ่งที่สำคัญที่สมุยเกิดขึ้นวันนี้นอกเหนือจากหน่วยงานราชการแล้วเนี่ย
เรามีภาคเอกชนทุกส่วนเลยนะครับ
เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการ
มันเป็นไปแบบอัตโนมัติเลย
คือเราเข้าใจได้ว่าคนเราไม่ทอดทิ้งกัน
ยกตัวอย่างศูนย์ตรงนี้เทศบาลเป็นเป็นแม่งานหลัก
เรามีหน่วยงานที่จะมาสนับสนุนมีคณะกรรมการชุมชนทุกหมู่บ้านในเขตพื้นที่ตรงนี้
เข้ามาร่วมกันเป็นหูเป็นตาร่วมกันกับพวกเรา
เรามีภาคเอกชนโรงพยาบาลเอกชนทั้งสามแห่งในเขตพื้นที่ตรงนี้
โรงพยาบาลกรุงเทพสมุยโรงพยาบาลสมุยอินเตอร์โรงพยาบาลไทยอินเตอร์

กินนอนกับพวกเราพร้อมที่ออกปฏิบัติการกันมีการแบ่งงานกันอย่างเรียบร้อยนะครับ
มีความมั่นใจสร้างความมั่นใจเพราะสมุยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ
เราจะต้องสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนคนเกาะสมุยและนักท่องเที่ยว
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เราเราเราเราให้สัญญากันกับคณะทำงานทุกคน
ขอบคุณท่านรองนายกมากนะคะที่ให้ข้อมูลกับเราและนี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ
ที่เจ้าหน้าที่มีการเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมการอย่างดีนะคะโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมขัง
ค่ะซึ่งทีมข่าวก็ยังเกาะติดการรายงานอย่างต่อเนื่องนะคะนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นค่ะรวิการแก้ววิจิตรรายงานจากเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ขอบคุณครับคุณระวีการครับผู้สื่อข่าวเราอยู่หลายพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยงนะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้าเข้ามาเดี๋ยวเรารายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ